เมื่อสามีเก่ากับสามีใหม่นัดเคลียร์กันที่บริเวณหน้าโบสถ์ในวัด
ปรากฏว่าทะเลาะกันคุยกันเคลียร์กันไม่ลงตัวบานปลายถึงขั้นแทงกันนะคะ
สามีใหม่แทงสามีเก่าจนตายหน้าโบสถ์
จากบริเวณหน้าวัดหน้าโบสถ์หน้าวิหารก็กลายเป็นสุสาน
เรื่องราวนี้เป็นยังไงติดตามได้จากรายงานค่ะ ครับ
นี่คือนาทีปะทะคารมหลังมีการนัดเคลียร์ใจกันระหว่างสามีเก่ากับสามีใหม่
ที่หาข้อตกลงเรื่องรักสามเศร้าโดยมีภรรยาเป็นตัวกลาง
แต่ถ้าว่าเรื่องศักดิ์ศรีต่างไม่มีใครยอมใคร

บทของเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนค่ำวันที่สิบเก้าตุลาคม
ตำรวจสภ.เมืองราชบุรีรุดไปตรวจสอบเหตุฆ่ากัน
หน้าพระอุโบสถวัดช่องลมพระอารามหลวง
ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองราชบุรี
พบร่างนายอำนาจอุ่มสว่างวัยห้าสิบเอ็ดปีนอนหายใจรวยริน
ถูกแทงเข้าใต้ราวนมซ้ายสองแผล
หน้าท้องหนึ่งแผลไส้ทะลักและศีรษะอีกหนึ่งแผล
แม้กู้ชีพจะพยายามปั๊มหัวใจแต่ก็ไม่สามารถยื้อความตายได้
นอกจากนี้ยังมีอดีตภรรยาของผู้เสียชีวิตได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งคน
ตำรวจจึงทำบันทึกไว้
นัทธพลช่างที่มาช่วยงานวัดเล่าว่า
วันนั้นมีการเตรียมงานบุญทอดกระถิ่น
ผู้ตายกับนายธนงพยักษ์วัยห้าสิบห้าปีคนก่อเหตุ
ต่างก็เคยเป็นคนงานในวัด
วันนี้มีนัดเคลียร์ใจกันที่หน้าโบสถ์
จนเกิดการโต้เถียงและชกต่อยกัน
จนกระทั่งนายอำนาจถูกแทง
งานนี้เกิดขึ้นต่อหน้าฝ่ายหญิงที่เป็นคนกลาง
และลูกชายของทั้งสองฝ่ายที่พยายามห้ามแต่ไม่ทัน
หลังเกิดเหตุนายธนงเข้ามอบตัวกับตำรวจเดี๋ยวนั้น
สารภาพไปเคลียร์ปัญหารักสามเศร้ากับผู้ตาย
แต่โดนอีกฝ่ายด่าทอชกต่อย
ลูกชายคนตายให้การบอกรอบแรกพ่อกับแม่มาคุยกันก่อน
จนรอบสองผู้ก่อเหตุมาคุยด้วย
จนเกิดมีการชกต่อยกันแล้วผู้ก่อเหตุใช้มีดแทงพ่อ
ตนจะเข้าไปห้ามแต่นายธนงก็ยังจ้วงแทงไม่ยั้ง
งานนี้ครอบครัวยืนยันเอาเรื่องถึงที่สุด
จังหวะที่วิ่งเข้าไปคือผู้ก่อเหตุนั่งอยู่บนมอไซค์
แล้วก็ลุกขึ้นมา ควักมีดออกมาแล้วก็ แทง แทงพ่อเลย
แล้วผมก็วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปคือจังหวะนั้นก็
พออีตอนแรกจะไปห้ามจะไปแยก
แต่คือเห็นพ่อโดนมีดไปแล้วก็คือ ทำอะไรไม่ถูกครับ

หลังสอบปากคำธนงปฏิเสธทำแผน
เพราะเกรงถูกญาติคู่กรณีรุมประชาธรรม
เขาเปิดใจกับไทยรัฐทีวียืนยันเป็นการป้องกันตัว
เพราะถูกผู้ตายทำร้ายร่างกายก่อน
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
นำตัวไปฝากค้างศาลจังหวัดราชบุรี
คัดค้านการประกันตัว
เหตุการณ์ครั้งนี้สร้างความสลดใจให้กับชาวบ้าน
หลายคนบอกทำไม่รู้จักระงับยับยั้ง
ทั้งที่ตรงนั้นอยู่ในเขตวัดวาอารา
ตามหน้าโบดหน้าวิหาร
ท้ายที่สุดต้องกลับกลายเป็นสุสาน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน